ไปดูที่สมุทรปราการหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้ชาวบ้านไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะคะ
คู่อริเนี่ยนะคะขี่รถผ่านนะคะวัยรุ่นก็ขับรถไล่ตามกันไปนะคะ

แต่ว่าชาวบ้านที่นั่งอยู่แถวนั้นเนี่ยถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะเป็นกล้องวงจรปิดที่จับภาพเหตุการณ์ได้พอเหมาะพอเจาะเลยนะคะ
อันนี้คือ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยวัดสวนส้มตำบลสำรงใต้ที่พระประแดงสมุทรปราการ
ก็จะเห็นว่าวัยรุ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ต่ำกว่าสิบคนนะคะ
เป็นการขี่ไล่ตามคู่อริจนมาถึงตรงจุดนี้ค่ะ
แล้วเราก็จะได้เห็นความชุนละมุนกันนะคะมีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง นะคะ
ปรากฏว่าเสียงปืนจากกระสุนนัดนี้นะคะไปโดนนายถาปกรณ์เป็นคนที่เขานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านตรงนั้นพอดีค่ะ
กระสุนเนี่ยเข้าที่น่องข้างขวาก็ปรากฏว่าคุณถาปกรณ์ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
นี่ตอนสองทุ่มของเมื่อคืนนี้ค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เลยนั่งอยู่หน้าบ้านตัวเอง
ชาวบ้านเขาบอกว่าเมื่อคืนตอนสองทุ่มเนี่ยเขานั่งอยู่หน้าร้านตัดผมเขาเห็นวัยรุ่นสองกลุ่มไล่ทำร้ายกันมา
จากซอยบางโปรงที่อำเภอเมือง แล้วเห็นว่ามีผู้ชายใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว เป็นคนชักปืนออกมายิงค่ะ

ยิงเสร็จก็ขึ้นรถขับหนีไปนะคะ ชุดสืบสวนสภสำโรงใต้เนี่ยค่ะ ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
จนรู้นะคะว่าหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นจนรู้ตัวว่าเป็นใครนะคะซึ่งก็คือนายอัครพลหรือว่านายแดน
เป็นวัยรุ่นที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวมีเรื่องทะเลาะวิวาทแล้วใช้อาวุธปืนอยู่บ่อยนะคะ
ก็มักจะรวมกลุ่มกันที่หลังวัดบางโปรงตำรวจตามไปค่ะตอนที่ตามไปเนี่ย
ไปเจอหนึ่งในกลุ่มของนายอัครพลที่มีท่าทีพิรุธค่ะพยายามจะหนีพอเห็นตำรวจ
ตำรวจก็ตรวจเลยค่ะ ปรากฏว่าเจอปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปด เครื่องกระสุนปืนแบงกันหนึ่งนัดด้วย
สอบสวนเบื้องต้นก็เลยรู้ว่านายอัครพลกับเพื่อนเนี่ยเล่นน้ำสงกรานต์อยู่สามแยกโรงไฟฟ้าบางโปรง
แล้วมีมอเตอร์ไซค์ของกลุ่มคู่อริเนี่ยซ้อนกันมาสามคนก็เลยขี่รถไล่ตามไล่กันไปจนถึงซอยวัดสวนส้ม
จากนั้นยิงไปนัดหนึ่งก็ไม่รู้ว่าไปโดนใครนะคะแต่คือรู้แต่ว่าไม่โดนกลุ่มคู่อลิแหละ
แต่ว่าไม่รู้ว่ากระสุนปืนไปไปจบที่ใคร ก็หนีไปค่ะก็มารู้ตอนหลังว่ากระสุนไปถูกชาวบ้านนี่แหละค่ะครับ